อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสลดเหมือนกันนะ

อยู่ในห้องเช่านะคะแห่งหนึ่ง
แล้วตายอยู่ในห้องน้ำ

มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่
หลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันแปลกนะ
เพราะไม่มีคนแปลกหน้าเลย
เดินเข้าไปในห้องของหนุ่มคนนี้

เห็นไหมมีคนมาส่งเป็นหัวหน้างานนี่แหละ
มาส่งแล้วตัวเองก็ก่อนจะเข้าไป

แล้วเดินเข้าประตูห้องไปเลย

คือหัวหน้าคนนี้ก็มารับไปกินข้าว ครับ

อ่าเนี่ยมารับแล้วเมื่อ กี้ รถรถผ่านไปแล้วอะ อันนี้เดี๋ยวลองดู

ยังเป็นตอนกลางวันอยู่จนกระทั่งหนึ่งทุ่มค่ะ

ไม่ออก ก็มารับผู้ตายนี่แหละค่ะ

เพราะทำงานกะดึกลองเคาะประตูอยู่หลายที

เลือดของผู้ตายกระจายอยู่เต็มพื้น

บอกมางัดประตูเข้าไปดูหน่อย

นี่แล้วนะคะเจ้าของหอพักมาแล้ว

นี่ใจไม่ดีแล้วนะเนี่ย แต่เขาพยายามเรียกนะ

แล้วสุดท้ายต้องใช้วิธีในการ
งัดเข้าไปในห้องนะคะคุณผู้ชม

จะงัดเข้าไปแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาแจ้งตำรวจแล้ว
ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ

คนนี้ชื่อว่านายธีรพัฒน์พวกดี

โอ้โหภาพมันน่าสยดสยองนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ใส่กางเกงขาสั้นสีดำตัวเดียว

และมีบาดแผลอย่างที่เห็นที่หน้าจอ
มีลักษณะถูกมีดค่ะ
คือถูกแทงที่บริเวณอกเนี่ย

และมีรอยแผลถูกมีดปาดที่บริเวณคอด้วยค่ะ

อยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วย
แต่หน้าอกมีแผลแทงสี่แผลกับปาดคอเนี่ยนะ

สิ่งที่สามารถจะเป็นหลักฐานได้คือ
กล้องวงจรปิดตอนเริ่มต้นที่ตอน

แล้วมาส่งปุ๊บนายจ้างขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป

นี่นะคะนายธีรพัฒน์ลงจากรถมอเตอร์ไซค์

แล้วเดินเข้าประตูห้องไป

ไม่ได้เห็นเขาออกมาจากห้องอีกเลย
จนกระทั่งไปพบว่าเป็นศพ
แล้วนายจ้างนัดกันไว้ว่าทุ่มนึงจะมารับไปกินข้าว

ตายอยู่ในห้องในห้องน้ำนะคะเลือดไหลน
พื้นห้องน้ำเลยค่ะแล้วใกล้กันตรงบริเวณศพเขาไปเจอกับมีดปลายแหลม
ม ในห้องเนี่ยเจ้าที่ตำรวจบอกมันไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ และที่สำคัญประตูล็อกจากด้านในไง ใช่ไหมเพราะเขาเรียก อืม

มันเปิดไม่ได้ นี่นี่ผม ผมอยากเห็นในห้องหลังห้องมันทะลุ
ได้ไหม มันทะลุออกไปข้างนอกได้ไหม เออ นี่นี่ด้าน หลัง เฮ้ยด้านหลังมันเข้าได้ นั่นสิ เออ เดี๋ยวลองดู
ก็ที่เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นรอยเลือดไง
คนเดียวน่ะไอ้แผลแทงหน้าอกสี่แผลกับปาดคอด้วยน่ะ
หนึ่งจะทำอะไรก่อนถ้าทำเอง

ฉึกนึงมันก็ทำต่อไม่ไหวแล้วมั้ง

ค่ะโอ้จริงนะพี่เบิร์ตอันนี้ก็น่าคิดนะคะ
เออทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเลยอะ
เอางี้ไปลองดูกันหน่อยละกันคือตราบใดเราจะพูดอะไรไม่ได้
ถ้าเราไม่ได้เห็นพื้นที่ ก็ลงไปดูนะ อ่า
ไปตรวจสอบปรากฏว่าบริเวณนั้นน่ะ

ทีมข่าวของเราเดินเลยค่ะไปเดินดูทั้งด้านหน้าด้านด้านหลัง
อย่างที่พี่เบิร์ตสงสัย แล้วมันแปลกอีกอะแหละ
เพราะมันไม่มีร่องรอยของการงัดแงะ อ่าเนี่ยตรงนี้แหละ เออ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ยังสงสัยอยู่เพราะว่าเขาพยายามหาร่องรอยต่างๆว่า
เอ๊ะไปถูกใครปีนเข้ามางัดห้องแล้วเข้ามาทำร้ายหรือเปล่า
แต่มันไม่มีร่องรอยไง ทีมข่าวเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามนายจ้าง
แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงกลางวันระหว่างทำงานอะ
เขาบอกผู้ตายเองจริงก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรกับใครเลยนะ
และดูจะเป็นคนที่แบบคือเหมือนกับว่าก็เป็นคนปกติทั่วไปอะ
ก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรมากมายเท่าไหร่และเขาเนี่ยมีการนัด
นัดกับผู้ตายเนี่ยก็คือน้องวัยสิบเก้าว่าอ้าวเนี่ย
เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันเดี๋ยวพาไปกินเนื้อย่างก็แล้วกันไปไหม
เขาบอกว่าน้องผู้ตายตอนนั้นยังท่าทางดีใจอยู่เลย
แล้วพอถึงเวลาหนึ่งทุ่มก็ไปรับอะค่ะไปรับลูกน้องอะนะ
ตามนัดหมายไปถึงจริงจริงอะโทรศัพท์อะ
ไปสามครั้งเลยนะเฮ้ยทำไมไม่รับสาย
แต่พอตอนโทรไปยืนอยู่หน้าห้อง
แล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์ของผู้ตายดังจากในห้อง โอ้โห

ก็เลยสงสัยแล้วก็ไปเห็นเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันมีรอยเลือด
ครับ แล้วก็เลยไปเรียกนี่แหละค่ะ
เขามางัดประตูห้องสุดท้ายก็มาเจอว่าลูกน้องนอนเป็นศพแล้วค่ะ
ผมก็ไปรับไปส่งเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันอยู่แล้วครับ
อืมไม่มีอะไรผิดปกติเลยใช่ไหมพี่

ไม่มีบ่นเรื่องของงานเรื่องของชีวิตส่วนตัว

เมื่อวานเนี่ยในที่ทำงานมีปัญหาอะไรไหมฮะ

ว่าเขาจะได้ไปกินเนื้อย่างจะได้ซื้อของ
ในห้องมันมีอะไรที่ผิดปกติไหมครับพี่?

เนี่ยทีมข่าวของเรายังถามเลยถามพี่นายจ้างคนนี้

ก่อนวันเกิดเหตุเขาบอกไม่มีเลย
ตอนคุยกันว่าจะไปกินเนื้อย่างยังดีใจอยู่เลย
ไปดูชาวบ้านที่อยู่ห้องพักติดกันหน่อยก็แล้วกัน คนนี้ก็คงจะกลัวน่าดูอะ เออเออเออเขาว่า
อยู่ดีมีคนมาตายข้างห้องอะนะพี่จักริดอายุยี่สิบเก้าปีค่ะเขาบอกว่า
เมื่อวานตอนผู้ตายกลับเข้าห้องพักอะตัวเขาเองก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ
แต่หลังจากที่นายจ้างมาส่งแล้วเห็นว่านายจ้างของน้องคนนี้สิบเก้าปีเนี่ยกลับไป
ยังไม่เห็นใครอะมาหาผู้ตายอีกเลยแต่ส่วนตัวถ้าถามว่ารู้ไหมผู้ตายเป็นคนยังไง
ไม่รู้หรอกเพราะปกติเราก็ไม่เคยพูดคุยทักทายอะไรกันอยู่แล้ว
ก็เหมือนปกติเลิกงานเข้าห้องปกติครับไม่ได้มีอะไร ผิดแปลกเลย
แล้วพี่ที่ทำงานเขามารับไปทำงานอีกรอบหนึ่งแล้วก็ประมาณน่าจะทุ่มประมาณทุ่มได้อยู่ครับ

ก็เรียกพอนานพอสมควรครับแล้วก็โทรมีโทรตามมีเรียก
แล้วเขาเข้าไปดูข้างหลังเปล่าผมไม่แน่ใจไปส่องดูข้างหลัง
เห็นเลือดเขาก็เลย เรียกเจ้าของหอเขาเลยงัดห้องเข้าไปดู
แล้วนอกนอกจากเพื่อนที่ทำงานอะเขามีใครไปมาหาสู่มันประจำบ้าง

ส่วนมากก็จะเห็นแต่พี่ทำงานเข้ามารับมาส่งปกติ

ไม่ครับก็ไม่ค่อยสนิทกับ
อันนี้เท่าไหร่นะผมไม่ค่อยเห็นเขามีเพื่อนมาหาเท่าไหร่
ก็ไม่เห็นจะมีใครมาปกติจะเห็นแต่พี่

ทีนี้พอเจอแบบนี้เจ้าที่ตำรวจเขาต้องติดต่อหาญาติไง
เขาก็ไปติดต่อเจอกับพี่ชายของตัวผู้เสียชีวิตนะคะ

ในการพี่ชายเนี่ยอายุยี่สิบสามปี
ก็เดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยแหละค่ะที่สภ.ดอนหัวล่อ

คุยกับน้องชายครั้งล่าสุดสัปดาห์ที่แล้ว
คุยกันเรื่องเพลงฮิปฮอป เพราะว่าน้องอะชอบแต่งเพลงมาก แล้วถามว่าหลังจากนั้นอะคุยกันตั้งหนึ่งสัปดาห์แล้วคุยกันอีกไหมไม่ได้คุยอีกเลยแต่ปกติอะผู้ชายอะเนาะมันไม่ได้คุยกันบ่อยอยู่แล้ว อ่า
ตัวเองก็คิดนะคือคิดไม่ออกจริงว่า
น้องชายจะมีปัญหาอะไรหรือไปทะเลาะกับใคร

อ้าวพี่การถ้าถามว่ามันจะเป็นฆาตกรรมไหม
หรือน้องชายฆ่าตัวเองตาย
พี่ชายบอกไม่ฟันทงนะ

กลับไปชาปนกิจที่บ้านที่นครราชศรีมาก่อนค่ะ
ความรู้สึกมันก็ช็อกอยู่เลยครับ
ครับเพราะว่าเขาก็ยังตอบอะไรไม่ได้เหมือนกัน

ตรงนี้เราสงสัยว่าเขาน่าจะทำตัวเองใช่ไหมครับ อ่ามัน

ก็มันยังปักใจเชื่อไม่ได้อยู่หรอกครับ

เขามีปัญหาส่วนตัวอะไรอย่างนี้ด้วย

เราต้องอย่าเพิ่งฟันตรงอะไรสัก

มันก็แปลกที่เขามาฆ่าตัวตายไป
เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามไง
พี่พี่ว่าเนี่ยตกลงฆ่าตัวตายฆาตกรรม

ที่สำคัญน้องยังบอกว่าจะบวชด้วยนะ

งงนะถ้าเกิดมันฆ่าตัวตายจริง
ทีนี้ตำรวจเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

คือก็ดูแล้วอะตำรวจก็ตรวจแล้ว

จนถึงกระทั่งมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วมาเจอศพ
ไม่มีใครเข้าออกห้องผู้ตายค่ะ
คาดว่าผู้ตายอาจเครียดจากปัญหาส่วนตัวไหม
แล้วไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือไปเจอ
เจอว่าตัวน้องวัยสิบเก้าคนนี้มีการเล่นพนันออนไลน์ด้วย
แล้วไปพบเศษซองยาเสพติด
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันยาเสพติดชนิดไหนนะ

แต่ถามว่าตำรวจจะไม่ติดใจเรื่องการฆาตกรรมหน่อยเหรอ
เขาก็บอกไม่ไม่อันนี้ไม่ได้ทิ้งประเด็นเรื่องการฆาตกรรม

เพราะว่าต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
เพราะมันยังดูมีปริศนาอยู่